สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้อยู่กับเราสองสาวเช่นเคยดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณสุภัสรามหาคามีน
ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะวันนี้เรายังคงต้องเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาพอดีกันเป๊ะเลยนะคะสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น
คณะราษฎรเขานัดรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์นะคะในช่วงเวลา สิบหก นาฬิกานะคะ
ซึ่งวันนี้เราเกาะติดในหลายหลายจุดรอบ แยกราชประสงค์ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศโดยรวมๆเนี่ยนะคะ ค่ะ
แต่อะแยกราชประสงค์ ถนนไหนมาถึงแยกราชประสงค์ บ้างให้คุณผู้ชมดูภาพรวมกันก่อนนะคะ อืม
บางคนอาจจะดูโทรทัศน์อยู่ตอนนี้อยากจะทราบเส้นทางต่าง
ใช่ดูตรงนี้เลยนะคะคือตรงย่านนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามันคือย่านธุรกิจเนาะ
สรรพสินค้าจะมีเยอะมากและที่สำคัญตรงนั้นมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ซึ่งเป้าหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้ก็คือไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละค่ะ
นี่ค่ะจุดนัดรวมตัวสี่โมงเย็นของเขาคือที่แยกราชประสงค์นะคะ
ก็จะมีห้างเซ็นทรัลเวิลด์กับเกสรพลาซ่าซึ่งก็เนี่ยค่ะถนนราชดำริถนนพระรามหนึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะถูกล็อกนะคะ
แล้วช่วงเวลาสี่โมงโอเคยังไม่เลิกงานแหละแต่มันจะต้องมีการยืดเยอะแน่นอน
เพราะฉะนั้นหวังว่ารถไฟฟ้าจะไม่ติดไม่ปิดเนาะ หวังว่า
หวังว่ารถไฟฟ้าจะไม่ปิดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้นน่าจะเดินทางออกลำบากนะคะ
ส่วนตรงนี้นี่คือเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าวันนี้ถือกระป๋องสีไปคนละกระป๋อง
แล้วมุ่งหน้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จุดรวมตัวเขาจะเริ่มกันที่แยกราชประสงค์ก่อนนะคะรวมตัวให้ได้ประมาณหนึ่งที่เขาพอใจแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเอาอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาก็คือกระป๋องสีเดินไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นอกจากนี้เขาบอกว่าเขายังมีกิจกรรมด้วย

กิจกรรมที่จะเข้าไปทำในพื้นที่ด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นี่สำคัญมากมากเส้นทางเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมนะคะแน่นอนพอมันเป็นใจกลางเมือง

เวลามันล็อกมันล็อกยาวเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ
แน่เลยแยกราชประสงค์พระรามที่ถนนพระรามหนึ่ง
ถนนเพลินจิตถนนราชดำริถนน อังรีดูนางย่านตรงนั้น
ใช่ค่ะ ก็คือไปไม่ได้นะคะ อ่าประตูน้ำก็น่าจะถูกติดยาวมาเหมือนกัน อ่า
หรือสุขุมวิทย์พระรามหนึ่งต่อเนื่องสุขุมวิทย์ก็อาจจะติดยาว
เพชรชบุรีอีก มีโอกาสนะคะ ข้ามไปถึงเพชรบุรีเลยนะ
เพราะฉะนั้นลองดูเส้นทางให้ดีดีคือเบื้องต้นอะตรงแยกสี่แยกตรงเนี้ย
น่าจะปิดล็อกตายแน่นะคะแต่ว่า พื้นที่สีแดงอะนะน่าจะปิดล็อกนะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการอย่างทุกทีเวลาเขาชุมนุมกันอาจจะมีการเปิดสักหนึ่งเลน
ค่ะเพื่อให้รถให้คนธรรมดาสัญจรผ่านไปได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าท่าทีวันนี้จะเป็นยังไงที่แน่นอน
ก็ต้องรอเกาะติดไปพร้อมกับเราหน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละ ถ้าเห็นแผนที่แล้ว
หลีกเลี่ยงไปเลยตอนนี้น่าจะดีกว่านะคะระยะทางเป็นวงกลมนะ
รัศมีน่าจะประมาณห้ากิโลเมตรจากแยกราชประสงค์นะคะ
ซึ่งวันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำทุกจุดนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้เกาะติดสถานการณ์นี่เลยมุมขวาบนเนี่ยคือคุณคารินกมุตโยธิน
อยู่ที่บนสกายวอล์กตรงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะก็จะเห็นภาพรวมแบบมุมกว้างจากมุมสูง
ส่วนมุมขวาล่างคือคุณจิรายุทธ์บุญชูอยู่ตรงแยกเฉลิมเผ่า
เฉลิมเผ่าคือเส้นที่ถนนอังรีดูนังวิ่งเรียบจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วก็วิ่งมาเจอกับถนนพระรามหนึ่งที่จะเป็นห้างสยามภารกร
จุดนั้นก็เป็นจุดเชื่อมต่อกันจากแยกราชประสงค์นะคะ
ส่วนแยกราชประสงค์จริงเราก็มีนะคะก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
และตอนนี้ภาพด้านหลังคุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐจะเห็นแล้วว่า
คนมารวมตัวกันเยอะแล้ว เข้ามาตามนัดนะคุณนะ
สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีไม่ใช่ คุณไม่ได้พูดถึงรายการทีวีเนาะ
เขามากันตามนัดนะคะมากันแล้วและจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
แยกราชประสงค์ตอนนี้นะคะจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ

คุณผู้ชมมาที่บริเวณถนนแยกราชประสงค์นะครับ
บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่แยกราชประสงค์กลุ่มมวลชนได้ลงมาปิดถนนราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อสิบนาทีที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้ก่อนนะครับ
ที่บริเวณแยกราชประสงค์ขณะนี้มีการปราศัยโดยไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างครับ
แก่นำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
ที่ขณะนี้ได้ปราศัยกับมวลชนที่มานั่งฟังการปราศัย
ซึ่งเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมานะครับได้มีการประกาศให้มวลชนลงมาปิดถนน
บรรยากาศตอนนี้แต่ยังคงมีการจราจร อยู่นะครับบนถนนเพลินจิตนะครับ
มุ่งหน้าไปทางสยามยังคงมีการเปิดการจราจรอยู่
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามีการปักหลักของมวลชนสื่อมวลชน
ตอนนี้หลังจากมีการประกาศให้มวลชนมารวมตัวกัน สิบหกนาฬิกา
ตอนนี้มวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาอย่างเรื่อยนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าสองข้างทางบนถนนราชดำริขณะนี้
ก็มีร้านค้าร้านขายของมาขายของกันแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันถนนราชดำริมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำ
ปิดการจราจรทั้งหมดทุกเลนแล้วนะครับ
มวลชนก็ทยอยเดินทางมาจากหลายทางด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นทางประตูน้ำตอนนี้ก็ปิดการจราจร
แล้วก็มีเกาะกาดนะครับของมวลชนเนี่ยปิดถนนอยู่บริเวณก่อนขึ้นสะพาน
ประมาณคลองแสนแสบบริเวณตรงนั้นนะครับ
ก็มีการปิดถนนตรงนั้นมวลชนก็จะมีการปิดเอาไว้
แล้วก็ให้มวลชนเดินเข้ามารถเนี่ยก็กันไม่ให้เข้ามาบริเวณนี้
ขณะเดียวกันสองข้างทางก็มีร้านค้าร้านขายของมากมาย
และตอนนี้มวลชนก็ เริ่มนะครับทยอยเดินตรงมาที่แยกราชประสงค์
เพื่อรอฟังการปราศัยขณะเดียวกันตรงนี้ที่ทีมข่าวเห็น
มีรถขยายเสียงสองคันนะครับเป็นรถขยายเสียงของกลุ่มคนเสื้อแดง
ที่มาจอดอยู่บริเวณนี้แล้วขณะเดียวกันข้างหน้าบริเวณห้างเกษรนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมของ มวลชนที่มาตั้งอยู่บริเวณนี้ด้วย
นี่เป็นบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับช่วง สิบหกนาฬิกาสิบนาที
ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไร
แต่บรรยากาศบริเวณแยกราชประสงค์ตอนนี้ก็ยังคงมีมวลชนทยอยกันมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นการปราศัยของไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับ
ถึงเรื่องของเมื่อวานกิจกรรมเมื่อวานที่ตัวเองได้กระโดดน้ำไปรัฐสภา
ขณะเดียวกันมวลชนจำนวนมากก็ยังคงนั่งปักหลักตรงนี้
แล้วก็เริ่มเข้ามาเรื่อยนะครับ
ถนนตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ามีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คอยดูแลความปลอดภัยเส้นทางถนนอยู่
ไม่ว่าจะมุ่งหน้าไปทางสารแดงมุ่งหน้าไปทางเพลินจิต
เหลือแค่เพียงไม่กี่ช่องทางเท่านั้น
ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนโดยรอบจากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาปิดกั้นการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
ไม่ว่าจะเพลินจิตจะสาราแดงจะประตูน้ำ
ไม่มีการปิดถนนไม่มีการเข้ามาของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด
แต่บริเวณหน้าสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการปิดนะฮะ
แล้วก็มีตำรวจเนี่ยคุมกำลังอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเราจะต้องรอดูสถานการณ์ตรงนี้ต่อว่าจะมีเวทีปราศัย
และมีกิจกรรมอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้เริ่มมีกาดเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากที่นี่ครับ

รายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ

ตอนนี้มวลชนเริ่มทยอยเดินทางมารวมตัวกันแล้วนะคะ
และเริ่มมีการปราศัยของแกนนำแล้ว
ซึ่งน่าจะปักหลักอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนการจราจรเนี่ยถนนพระรามหนึ่ง
ขาที่จะมุ่งหน้าไปแยกเฉลิมเผ่า
ยังสามารถใช้งานได้แต่อาจจะมีการติดขัดเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าแยกที่จะกลับมาที่พระพรมเอราวันเนี่ยปิดไปแล้วค่ะ
อันนั้นคือปิดตายแล้วนะคะไม่มีรถคันไหนผ่านไปได้แล้ว

ก็คือบริเวณที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเตรียมตัวมารวมตัวกันรอที่แยกราชประสงค์แล้ว

ตำรวจมีการตั้งตั้งทีมตั้งแถวหรือว่ามีการรับมือยังไงบ้างนะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศณตอนนี้กัน
ตรงสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเชิญค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในเวลานี้ สิบหกนาฬิกาครับก็ใกล้เคียงกับเวลา
ที่ทนายอานนท์นำพานะครับแกนนำกลุ่มราษฎรนะครับได้นัดหมายมวลชนมารวมตัวกัน
ที่สี่แยกราชประสงค์ซึ่งทนายอานนท์บอกนะครับว่าในวันนี้
จะเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่นะครับซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับ
เริ่มมีมวลชนนะครับมาจับจองพื้นที่ปักหลัก
เพื่อสังเกตการมาตรการการรักษาความปลอดภัย
ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศ
บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางมุมด้านบนนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็มีทั้งสื่อไทยและสื่อต่างชาติ
กันจนแทบจะเต็มพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณประตูของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับได้มีการนำเอา
รั้วลวดหนามมาขึงไว้บริเวณเหนือประตู
เช่นเดียวกับที่บริเวณประตูของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการนำโซ่เหล็กมาคล้องไว้
บวกกับการใช้สลิงนะครับมายึดพื้นที่ไว้
ซึ่งทางด้านในที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับที่ได้ทำการยกดำนะครับ
ให้ สิ่งที่เป็นบรรทุกทางทางด้านท้ายนะครับได้ลาดเอียงลง
เพื่อเป็นการปิดกั้นไม่ให้คนทางด้านนอกเนี่ยมองเข้าไปทางด้านในเห็น
แล้วก็เป็นการกั้นพื้นที่อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ซึ่งจะเห็นว่าบริเวณด้านล่างที่ ประตู
ก็จะเป็นแท่นปูนแบรีเออร์นะครับกั้นอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ล้อมด้วยล้อมด้วยรั้วรวดหนาม
ซึ่งทางด้านในก็มีการเตรียมตึงกำลังของตำรวจควบคุมฝุงชน
ซึ่งในวันนี้นะครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าตำรวจควบคุมฝูงชนในวันนี้นะครับ
ก็จะมีทั้งตำรวจหญิงและก็ตำรวจชายนะครับที่คอยยืน
แล้วก็มีการสั่งการอยู่ทางด้านในพื้นที่

ก็จะเป็นตำรวจควบคุมฝุงชนที่มีทั้งหมวกนิรภัยแล้วก็โล่
เตรียมพร้อมรอรับคำสั่งที่จะเริ่มปฏิบัติการ
ซึ่งบริเวณถนนบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเวลานี้
ก็ยังคงเปิดให้รถยนต์สัญจรไปมาได้ตามปกติ
ยังไม่มีการปิดการจราจร
บริเวณแยกราชประสงค์นะครับก็เริ่มมีมวลชนมาจับจองพื้นที่กันบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้ครับทนายอานนท์ได้เน้นย้ำกับมวลชนนะครับว่าจะเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่
ขอให้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
โดยให้ทุกคนเนี่ยได้มีการนำเอากระป๋องสีสเปรย์ติดมาด้วยนะครับ
และในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศที่วัดปทุมนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งทุกครั้งที่มีการชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์
บริเวณนี้ครับก็จะเป็นจุดพักกำลังของตำรวจควบคุมฝุงชนอีกจุดหนึ่งนะครับ
แต่ในวันนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยไม่มีรถของตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยมาจอดสแตนบายอยู่ที่บริเวณภายในวัดปทุมวนารามแห่งนี้นะครับ
แล้วทางห้างเนี่ยได้เริ่มประกาศนะครับให้พนักงานของห้างเนี่ยเลิกงานก่อนเวลานะครับและเดินทางกลับ
ซึ่งได้บอกเหตุผลว่าในวันนี้เนื่องจากจะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราษฎรนะครับเช่นเดียวกับภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกันครับ
ที่ทางผู้บัญชาการนะครับได้ประกาศให้ข้าราชการตำรวจนะครับเลิกงานเร็วกว่าปกติ
ซึ่งบริเวณทางด้านล่างในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางกาดอาสาของกลุ่มราษฎรนะครับได้นำรั้วเหล็กเนี่ยมาปิดกั้นแล้วก็จะมีบรรดาสื่อ หลากหลายสำนักนะครับก็มาสอบถามว่าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นการปิดการจราจร ถาวรเลยหรือไม่นะครับเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศนะครับว่าจะชุมนุมไปจนถึงเวลาประมาณกี่นาฬิกา
ปีนแล้วก็เป็นรถเหมือนรถบรรทุกดินที่ยกดำขึ้นเพื่อป้องกันการมองเห็นข้างใน
มีตำรวจสแตนบายยืนรอครบชุด
มีหมวกกันน็อกมีโล่อยู่มีทั้งตำรวจชายตำรวจหญิงด้วย
แต่ว่าเท่าที่เห็นยังไม่ได้มีกำลังมากเท่าไหร่
ก็คือน่าจะรอดูสถานการณ์ก่อน
เน้นเจ้าหน้าที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ฝั่งรอบภายในวัดซึ่งอยู่ติดกัน
ไม่มีนะ ไม่มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในจุดนั้นนะคะเอาไปดูอีกจุดหนึ่ง ไม่มีค่ะ
แยกเฉลิมเผ่าแยกเฉลิมเผ่าเป็นแยกถัดไป
จากแยกราชประสงค์ตั้งอยู่บนถนนพระรามหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าจุดนั้นมีมวลชน
มารวมตัวกันหรือไม่รวมทั้งการจราจรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ติดตามได้จากคุณจิรายุบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่า
ณเวลานี้นะครับสิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการนำแผงเหล็กมาปิดกั้นช่องทางจราจร
ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปยังบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
โดยตำรวจนะครับได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นไว้นะครับ
หรือถนนอังรีดูนังนะครับมุ่งหน้าไปบริเวณแยกราชประสงค์ได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้บริเวณด้านในนะครับจะมีมวลชนบางส่วนนะครับ
เข้าไปปักหลัก อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับในส่วนของการการจราจรที่บริเวณแยกของราชประสงค์นะครับ
สามารถสัญจรไปมาได้นะครับซึ่งณเวลานี้บริเวณด้านบนครับคุณผู้ชมครับ
เท่าที่ผมปักหลักสังเกต มาตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เดินเท้าไปที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับเพื่อไปรวมตัวกับมวลชนแล้วก็แกนนำที่มีการนัดรวมตัวกันบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
ซึ่งณเวลานี้ก็ยังคงมีมวลชนบางส่วนนะครับเดินทางไปสมทบกันบริเวณด้านในแยกราชประสงค์นะครับ
ในส่วนของ การดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับในบริเวณของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บริเวณถนนอังรีดูนางนะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพณเวลานี้นะครับ
จะมีกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ
จะมาสลับสับเปลี่ยนเวรกันเฝ้าตรงบริเวณประตูทางเข้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณถนนอังรีดูนังนะครับ
โดยจะมีกำลังตำรวจนะครับสลับสับเปลี่ยนกันครั้งละสามถึงห้านายนะครับ
มาดูแลประตูทางเข้าตรง บนถนนอังรีดูนังตรงนี้นะครับ
ซึ่งประตูทางเข้าตรงนี้นะครับจะถูกปิดล็อกด้วยโซ่ขนาดใหญ่นะครับ
พร้อมกับแม่กุญแจปิดล็อกไว้อย่างแน่นหนาพร้อมกับบริเวณด้านหลังของประตูนะครับ
จะมีลวดหนามหีบเพลงนะครับจำนวน สามชั้นสูงกว่าสองเมตรนะครับจะปิดกั้นไว้อยู่แล้วครับแล้วก็บริเวณด้านหลังของลวดหนามนะครับ
ก็จะมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลความเรียบร้อย อีกชั้นหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้เวลานี้นะครับบนบนถนนแยกเฉลิมเผ่าจะยังไม่มีการปิดถนนนะครับ
แต่ต้องมาดูกันว่าหากมวลชนนั้นได้ไปสมทบบริเวณแยกราชประสงค์แล้วก็ล้นมาจนถึงแยกเฉลิมเผานะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจจะมีการปิดถนนเพิ่มเติมอย่างไรต่อไปนะครับ
ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกเฉลิมเผ่าครับ
ขอบคุณคุณจิรายุบุญชูด้วยนะคะกลางแยกยังไม่มีการปิดการจราจร
แต่ล้ำเข้าไปเส้นพระรามหนึ่งทางที่จะไปแยกราชประสงค์มีการนำแผงเหล็กมากั้นไว้แล้วนะคะ
ประมาณสองถึงสามเลนด้วยกันแต่ว่ายังมีหนึ่งเลนที่ยังเดินทางเข้าไปได้นะคะ
ณจุดนี้เริ่มมีมวลชนมารวมตัวกันบางส่วนแล้วส่วนการรักษาความปลอดภัยภายในรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ
ช่วงนี้อากาศไทยก็กลับมาร้อนแล้วด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะมีส่วนส่งเสริมทำให้คนเนี่ยหัวร้อนอารมณ์ร้อนมากขึ้นหรือเปล่า
อดใจรออีกหน่อยนะคะ สัปดาห์หน้าเขาบอกว่าลมหนาวจะกลับมาแล้ว หวังว่าจะทำให้อุณหภูมิประเทศเรามันลดลงได้บ้างนะคะ